นี่ดูหน่อยค่ะลุงวินรับผู้โดยสารมา ผู้โดยสารที่นั่งซ้อนมานี่ท้องห้าเดือนนะ แล้วดันย้อนสอนอีกไปเจอ กับรถก็เลยเป็นแบบนี้ค่ะโอ้ นี่ดูสภาพสิ เออเจ็บเลยนะแล้วทำไงอะคุณแม่ท้องอยู่ด้วยอะค่ะครับ ครับ อืม ครับ โอ้โฮ ครับ
เหตุการณ์นี้นี่ตำรวจที่สพบังปะกงฉะเชิงเซานะแล้วก็หน่วยกู้ชีพฉะเชิงเซาพอได้รับแจ้งอุบัติเหตุเกิดขึ้นเมื่อเช้าเลยค่ะคุณผู้ชมคนเจ็บมีอยู่สองรายอยู่หน้าปั๊มตรงถนนเทพรัฐบังนาตราดนะคะขาเข้าชนบุรีนี่ผู้หญิงที่ท้องอยู่นี่คือนางสาวพิษสมัยกัญญามาสาอายุ๓๖ปีได้รับบาดเจ็บค่ะเป็นพยาบาลด้วยนะคุณนะใช่พยาบาลท้อง๕เดือน

ทันจริงแล้วลุงวินเนี่ยเขาก็บอกว่าจะรีบเอาผู้โดยสารไปส่งที่หอพักผมยอมรับแหละผมย้อนสอนมาจริงๆแล้วผมก็เบรกไม่ทัน
โอ้โหก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะเวลาที่มีผู้โดยสารข้างหลังและยิ่งผู้โดยสารท้องด้วยค่ะ